ไปดูเรื่องราวของวอเล็กบอลชายหาดกันบ้างนะครับ
ในรายการที่ไทยรัฐทีวีของเรานั้นทำการถ่ายทอดสด
ผลงานของธนักกีฬาไทยก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันประเภทหญิงคู่ทีมไทยหนึ่ง

ตอนนี้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จแล้ว
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
พัฒน์สอนระดารงค์และธนรัฐาอุดมชวีคู่ทีมไทยหนึ่งสวมเสื้อสีเขียว ชนะอินโดนีเซีย สอง สอง เซตรวด สกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับคู่ทีมออสเตรเลียหนึ่ง มาริอาเฟ่อาตาโชเดลโซล่ากับนิโคแลตที่ชนะทีมไทยสอง รำไพพฤกษ์นุ่มวงกับคณิษฐาหงพัก สอง เซตรวด
สำหรับคู่รอบรองชนะเลิศระหว่างทีมไทยหนึ่งกับออสเตรเลียหนึ่งเพิ่ง
นัดนั้นทีมไทยหนึ่งเป็นฝ่ายแพ้
ก็ได้ตัวสูงค่ะ แล้วก็บอลตีค่ะ ส่วนจุดจุดด้อยของเขาก็คือบอลบอลเขาเคลื่อนที่ช้า
เราจะเอาเป็นบอลทางเอาเพื่อที่ที่จะให้เขาเคลื่อนที่เก็บบอลได้ยากขึ้นค่ะ
ทีมไทยหนึ่งสวมเสื้อสีฟ้าแพ้ทีมคาซัคสถานหนึ่ง
คู่หูเอส้มทีมไทย หนึ่ง จะพบกับทีมออสเตรเลีย
วันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาในรอบรองชนะเลิศนะคะ
แฟนวอเล็กบอลชายหาดชาวไทยส่งกำลังใจมาลุ้น
สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี